พูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดกันหน่อยนะคะ
วันนี้มันมีประเด็นที่มีการพูดถึงกันเป็นอย่างมาก
ก็คือเรื่องของเตียงเต็มนะคะมีหลายฝ่ายออกมาชี้นะคะ
ประเด็นนี้ที่ต้องใส่ใจแล้วก็รีบแก้ไขนะคะ
และล่าสุดทางหมอสิริราชค่ะได้มีการเสนอค่ะ
ให้ล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครอย่างน้อยเจ็ดวันค่ะคุณผู้ชม
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลซึ่งโพสต์บอกว่า
ดูเหมือนเราจะจนตรอกมีทางเลือกไม่มากแล้ว
สถานการณ์โควิดในกรุงเทพช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
พบว่ายอดผู้ป่วยรายวันไม่ลดลงและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไปเกินสี่หลัก
ระบาดซึมลึกเข้าไปในครอบครัวและชุมชน
การใช้เตียงในโรงพยาบาลหลักติดขัด
ตัวเลขผู้ป่วยอาการรุนแรงใส่เครื่องช่วยหายใจและเสียชีวิตกลับมาเพิ่มขึ้นใหม่
ดังนั้นคุณหมอบอกว่าคำตอบสุดท้ายที่จะแก้ปัญหานี้ก็คือการล็อกดาวน์กรุงเทพ
อย่างน้อยเจ็ดวันโดยใช้มาตรการเด็ดขาด
ห้ามไม่ให้คนกรุงเทพแตกรังออกต่างจังหวัดเหมือนที่เราเคยทำพลาดมาแล้วในช่วงสงกรานต์นะคะ
นี่เป็นข้อเสนอของคุณหมอนิติพัฒน์เจียนกุลนะคะ
ขณะที่โฆษกสบคค่ะบอกว่าที่ประชุมสบครับทราบข้อเสนอนี้แล้ว
แล้วก็การปิดพื้นที่ในกรุงเทพจะทำให้คนกระจายไปต่างจังหวัด
ที่จังหวัดสมุทรสาครเคยทำมา เสนอว่าให้เอาเรื่องนี้มาใช้ไปฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ ครับ
ในทางกรุงเทพมหานครก็ต้องดูแลกันอย่างนั้นด้วย
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ยากยิ่งกว่าเพราะกรุงเทพมหานครจำนวนคนเยอะกว่า
ก็มากกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้การแบ่งเขต ในการ ดำเนินการนะครับ
ก็ขึ้นกับทางท่านรองปลัดกรุงเทพมหานคร
แต่ละท่านไปดูคุมโซนแต่ละที่แต่ละที่ท่านก็กำชับไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าแหล่งรังโรคทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นที่ไหนก็จัดการเฉพาะที่
เพราะฉะนั้นข้อเสนอตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นจากฝ่าย
ของทางผู้ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เสนอขึ้นมา
ต้องไปด้วยแล้วก็ไม่มีผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวต่างจังหวัดกันครับ
ต้องขอบพระคุณทุกข้อเสนอครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อเสนอที่อยากจะให้มีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ย
ก็คือเรื่องเตียงเต็มเพราะมีเสียงร้องออกมามากมาย
วันก่อนเราก็นำเสนอข่าวตั้งเต็นต์อยู่หน้าแฟลตใช่ไหม หน้าแฟลตดินแดงเนี่ย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางที่ประชุมสอบคอบอกว่า
จะเปิดช่องให้นำกำลังบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนมาช่วยดูแลผู้ป่วย
ในสถานที่ที่รัฐจัดไว้นะคะ
เพราะว่าเตียงของเอกชนเองก็เต็มเหมือนกันแต่ว่ายังมีบุคลากร
แล้วก็จะย้ายผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการน้อยไปรักษาตัวต่อที่ฮอสพิเทล
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
สิ่งที่เร่งทำตอนนี้ก็คือเปิดเตียงและห้องไอซียู

อกจากนั้นจะเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลสนามให้ใกล้เคียง
กับที่มีโรงพยาบาลบุษราคำที่สามารถรับการรักษาผู้ป่วยสีเหลืองได้
เพราะว่าจะต้องส่งพื้นที่ของโรงพยาบาลบุษราคำคืน
เพื่อรองรับผู้ป่วยสีเหลืองเพิ่มเติมค่ะ
นะคะขณะที่เพจชื่อดังอย่างหมอแหลปแพนด้า
วันนี้ก็ออกมาตอกย้ำเรื่องนี้เนี่ยค่ะ

คนไม่ได้เตียงนอนรอที่บ้านเพียบเลยวิกฤตแล้วนะคะ
ซึ่งเพจนี้ก่อนหน้านี้ก็ช่วยประสานหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ก็ล่าสุดก็โพสต์แบบนี้นะคะ
สะท้อนไปนะคะเรื่องของการบริหารจัดการ
และสำคัญมากยังต้องดูแลตัวเองจริงๆนะคะ